จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวด้วยไปเที่ยวที่เชียงใหม่ค่ะ
เพราะว่าเขามีแหล่งท่องเที่ยวที่เรียกได้ว่าเป็นวิถีชีวิตผึ่งพาอาศัยกัน
แล้วก็มีศิลปะล้านนาเก่าสวยงาม
เดี๋ยวไปดูสกรูปนี้ปิดท้ายแล้วกลับมาเจอกันในช่วงหน้ากับตลอดข่าวจ้า
โลงฮิมคาวชุมชนเล็กในอำเภอสรรกำแพงจังหวัดเชียงใหม่
ที่ยังคงความสวยงามของวิถีชีวิต
ชุมชนแห่งนี้พึ่งพาอาศัยกันอยู่ร่วมกันด้วยรอยยิ้ม
ดำเนินชีวิตแบบสโลไลฟ์เรียบง่ายท่ามกลางวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน
และธรรมชาติที่โอบล้อมรอบชุมชนแห่งนี้
ทำให้วิถีชีวิตของผู้คนที่นี่น่าสนใจมากเลยทีเดียวล่ะครับ
เริ่มที่วัดศรีมารามวัดเก่าแก่อายุนับร้อยปี
ที่มีศิลปะแบบล้านนาที่งดงามมากล่ะครับ
ลังการงานสร้างด้วยฝีมืออันปรานีตของช่างฝีมือชาวล้านนา
ที่สามารถสร้างความประทับใจให้กับผู้คนที่ผ่านมาที่นี่
ที่ต้องแวะมาชื่นชมความงดงามของวัดแห่งนี้ตลอด
อีกทั้งยังเป็นแหล่งรวมจิตใจของคนในชุมชนนี้ได้เป็นอย่างดีอีกด้วยล่ะครับ
นอกจากนี้ยังมีตลาดนัดของ
ทำมือที่เป็นแหล่งปล่อยของของชาวบ้านที่นี่ได้มารวมตัวกัน
สัญหาสินค้าท้องถิ่นมาให้นักท่องเที่ยวที่ผ่านไปผ่านมาได้เลือกซื้อเลือกหากัน
ซึ่งตลาดนี้มีชื่อว่าตลาดฉำฉา
ที่ชื่อนี้ก็เพราะว่าตลาดแห่งนี้ตั้งอยู่บริเวณใต้ต้นชำฉาขนาดใหญ่
ที่ให้ร่มเงาให้กับนักท่องเที่ยวและพ่อค้าแม่ขายที่มาขายของในตลาดแห่งนี้
ซึ่งตลาดฉำฉาเป็นตลาดเล็กแต่เต็มไปด้วยผลิตภัณฑ์ทำมือจากพี่น้องชาวบ้าน
รวมไปถึงอาหารพื้นถิ่นที่นักท่องเที่ยวมาถึงแล้วก็ต้องชิม
ซึ่งผลิตภัณฑ์ทำมือก็มีหลากหลายให้เลือกครับ
ทั้งงานไม้งานปักงานผ้าลวดลายของผ้าที่มีความสวยงามเป็นเอกลักษณ์ที่หาดูได้ยาก
ที่ล้วนแล้วแต่ใช้แรงงานคนทำกันทั้งนั้น
รวมไปถึงการมีกิจกรรมให้กับนักท่องเที่ยวลงไม้ลงมือกันทำด้วยตัวเอง
ได้อีกด้วยล่ะครับอย่างเช่นการวาดรูปลงกระเป๋าผ้า
ซึ่งลวดลายที่ได้ก็จะเป็นหนึ่งเดียวในโลกที่ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครอย่างแน่นอน
จากงานฝีมือแล้วของกินก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ถือได้ว่าเป็นสิ่งดึงดูดนักท่องเที่ยว
ให้มาเที่ยวที่นี่ได้เช่นเดียวกัน
ของกินที่นี่นะครับบอกเลยว่าต้องยกนิ้วให้กับทั้งของหวานและของขาว
ที่ใครได้ลองลิ้มชิมรสแล้วจะต้องติดใจอย่างแน่นอน
หนึ่งในไฮไลท์ของตลาดชำชานั่นก็คือหมี่ยำที่มีรสชาติจัดจ้าน
พร้อมวัตถุดิบในท้องถิ่นจึงทำให้หมี่ยำจัดเป็นเมนูต้องลอง
ถ้ามาเดินที่นี่รวมไปถึงแอปหมูอาหารพื้นถิ่นที่หากินยาก
และข้าวต้มลืมมัด ฟังไม่ผิดหรอกครับเขาลืมมัดจริง
รสชาติเนี่ยหวานมันอร่อยตามสไตล์พื้นเมือง
ใช่ว่าจะมีเพียงเท่านี้ของกินพื้นบ้านที่นี่
ยังมีให้ชิมอีกมากมายอีกด้วยนะครับ
ร่วมแรงร่วมใจกันเพื่อนำเสนอความเป็นตัวตนของทุกคนลงไป
ใส่ใจในทุกความรู้สึกของผู้คนนักท่องเที่ยวที่ผ่านไปผ่านมา
จึงได้รับแต่สิ่งดีกลับไปทุกคนต่างมีรอยยิ้มเปื้อนใบหน้า
และพร้อมจะกลับมาเยือนอีกครั้งกับชุมชนเล็กแห่งนี้
ลงหิมข่าวอำเภอสรรกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ไหม